ไปเอาใจช่วยกู้ภัยที่พัทธลุงกันหน่อยนะคะต้องปฏิบัติการหนักจนเหงื่อตกเลยค่ะ
จุดทูปอันเชิญจงอางออกจากรถโอ้โหคือดึงอย่างเดียวมันไม่ออกคุณผู้ชม
ถึงขั้นต้องจุดทูปกันเลยบอกออกมาเถอะคือมีจงอางตัวใหญ่ค่ะ
มันเลื้อยเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์นิสันสีดำทะเบียนกไก่รอเรือสองสามศูนย์สี่นครศรีธรรมราชนะคะ
ก็ร้อนถึงกู้ภัยป่าพยอมแล้วค่ะมาตรวจสอบกันเลยรถคันนี้เป็นของนางนิตยารัตนพันธ์นะ
ก็เริ่มต้นไล่ดูก่อนเลยว่าเอ๊ะงูอยู่ไหนเห็นหางเห็นไหมคะ
หางก่อนก็ค่อยไล่ไปว่าหัวเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนหัวเนี่ยนะคะมันไปอยู่ตรงช่องลมค่ะ
ก็พยายามดึงดึงแล้วดึงอีกเจ้างูมันก็ตัวอ้วนดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกถึงขั้นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
จุดทูปอันเชิญเลยบอกออกทีเถอะช่วยออกมาจากรถคันนี้สักทีเถอะ
แต่มันก็ไม่ง่ายเนี่ยเขาก็พยายามเอาบ่วงคล้องหัวงูแล้วก็ดึงแล้วดึงอีก
คุณรู้ไหมดึงกันอยู่ครึ่งชั่วโมงอะค่ะกว่าจะจับเจ้าจงอางยักษ์ตัวนี้ออกมาได้แล้วคุณดูลำตัว
ตัวใหญ่มากนะคะคือกู้ภัยสองคนสามคนแรงผู้ชายอะดึงแล้วดึงเล่าเลยนะคะ
สุดท้ายเอาเจ้าจงอางตัวนี้ออกมาได้คุณผู้ชมดูตัวเบอร์เรอเทอร์เลย
ชาวบ้านที่เขารอลุ้นกันอยู่เขาก็โล่งใจกันกู้ภัยก็เหมือนรู้ใจอะค่ะ
จับงูวัดยาวเลยหัวจดหางได้สามจุดเก้าเมตรน้ำหนักแปดกิโลกรัม
ชาวบ้านเก็บตัวเลขเหล่านี้พร้อมกับทะเบียนเรียบร้อย
นะฮะกไก่รอเรือสองสามศูนย์สี่ครับ